หนึ่งคนที่หลายคนชื่นชมมากนะคะ
ว่าเวลาแบบออกงานเธอใส่แบบผ้าไทย

จริงนะคะนั่นก็คือข้าวทิพย์ธิดาดินนั่นเองนะคะ
ต้องยอมรับจริงนะคะว่าเธอยืนหนึ่งเรื่องนี้จริงนะคะ
เวลาออกงานนะคะหรือว่าจับไมค์ร้องเพลงเนี่ยสวยงามจริงนะคะ
ซิงเกิลล่าสุดนะคะชื่อเพลงว่าสาวโรงงานน้ำตา
นี่ต้องบอกเลยนะคะแฟนเพลงเนี่ยชื่นชอบมากนะคะ

โดยเฉพาะเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมโอ้โหคอสตูมสุดยอดจริงนะคะ
เพราะว่าเป็นผ้าไทยสไตล์อีสานงามแท้งามหลายแบบนี้เลยค่ะ
ลูกทุ่งสาวนะคะบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าส่วนตัวเธอเนี่ยชอบผ้าไทยมากอยู่แล้วค่ะ
เพราะนอกจากจะเป็นคนที่อนุรักษ์ความเป็นไทยแล้วนะคะ
ยังเป็นการต่อยอดสร้างรายได้ให้คนในชุมชนด้วย
ซึ่งในแต่ละผลงานเพลงของเธอนะคะก็จะพยายามเลือกนะคะชุดเป็นผ้าไทยมาใส่ตลอดเลยค่ะ
อย่างชุดเนี่ยคุณผู้ชมสวยมากนะคะแล้วก็เป็นผ้าแบบสไตล์ที่แบบว่าไม่เหมือนใครเลย
ซึ่งนะคะสาวข้าวทิพย์นะคะยอมรับว่าก็มีความกังวลอยู่นะคะ
ว่าแบบคือหลายคนอาจจะมองแบบนี้นะเมื่อก่อนนะว่าแต่งตัวเชยหรือเปล่าค่ะ
แต่กลับตรงกันข้ามนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่ใส่ออกงานเนี่ยหลายคนชื่นชมค่ะ
คอสตูมเนี่ยบอกเลยนะคะว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้นะคะ
แล้วก็ทำให้ตัวเองภูมิใจมากนะคะที่ทำให้ผ้าไทยผ้าสิ้นไทยเนี่ย
ได้รับความสนใจขนาดนี้นะคะไปฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
ทุกวันนี้เวลาใส่ผ้าไทยไปไม่มีใครว่าเชยแล้ว
มีแต่คนว่าสวยนะคือมันมันมีความเป็นเสน่ห์ของผ้าไทยอยู่ในตัว
จะไม่ทิ้งผ้าไทยเลย ถ้าเกิดว่าเพลงนี้เป็นแนวที่แบบ
ทันสมัยเป็นลูกทุ่งป๊อปเข้ามาในเมืองหน่อย
ก็จะใส่ผ้าไทยน้อยหน่อยแต่ก็ยังมีความเป็นผ้าไทย
ก็เป็นความตั้งใจของข้าวทิพย์นะคะ ถ้ามีโอกาส
ภาพได้ได้มีโอกาสได้ไปเปิดร้านที่จังหวัดอำนาจเจริญ
ก็คือแบบอยากอยากทำเป็นร้านผ้าไทยเลยเป็นของดีของภูมิปัญญาชาวบ้าน
ที่อยู่อำนาจเจริญที่บ้านเกิด เพิ่งเริ่มซื้อที่
ต่อไปก็จะเก็บเงินแบบถมที่แล้วก็ค่อยๆทำร้านขึ้น
เราก็จะได้มีโอกาสแบบไปอยู่ใกล้คุณพ่อคุณแม่ด้วย จะเป็นธุรกิจเล็กๆของครอบครัวด้วยค่ะ อยู่ที่ บ้านค่ะก็อาจจะ ได้แบบเสียงก็หวานหน้า ก็หวาน นะคะ ยิ่งพูดถึงเรื่องผ้าไทย
ที่ บ้านเกิด อำนาจเจริญแล้ว โอ้ โหอยาก สนับสนุนจริงๆ นะคะอืมไปดูแลเต็ม ที่ แล้วก็ อาจจะมี ทางบ้านช่วยดูแล ด้วยก็ ไม่ทิ้งสักทาง ผ้าไทยไม่ เชยนะอยู่ที่แบบรูปแบบ